สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะเรายังคงจับตาสถานการณ์ฝนตกหนักในภาคใต้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ล่าสุดจากการตรวจสอบมีจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังมากเป็นพิเศษดังนี้ค่ะ
ได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่ามีกลุ่มฝนปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซียแล้วก็ภาคใต้ค่ะ
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ซึ่งลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมจะทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตรได้
เพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษในขณะเดียวกันภาคอื่นๆนะคะอาจจะสัมผัสได้ถึงลมหนาว
ในช่วงนี้เราคิดว่าลมหนาวเนี่ยจะอยู่กับเราไปจนถึงปีใหม่คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นหยิบเสื้อกันหนาวออกมาได้ค่ะใส่ได้เลยตอนนี้